ดูเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าที่ลพบุรีเนี่ยโอ้โหแตกตื่นกันไปหมด แถวนั้นลิงเยอะใช่ไหม อ่าแล้วมีมีงานของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเขาจุดพลุขึ้นไป โอ้โหไปดูนะฮะว่าเกิดอะไร ขึ้นนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ ลิงมันตกใจค่ะ ค่ะ

โชว์
อ่า

โอ้ย
นี่ฮะฝูงลิงเป็นพันตัวจากฝั่งพระปรางสามยอด
ค่ะ วิ่งมาฝั่งลิงตึกฮะ ปกติแถวตึกเนี่ย
คือจะมีลิงตึกเจ้าถิ่น ใช่เขาก็จะมีถิ่นของเขาอะ
ถูกต้อง ชาวบ้านบอกโอ้โหทีนี้ไม่รู้แล้ว แยกกลุ่มกันอะ
ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนค่ะจากฝั่งนู้นเนี่ยมันโอ้โหพลุ
เสียงมันดังเหลือเกินมันก็ตกใจฮะมันวิ่งหนีมาฝั่งนี้กันก่อนครับ
นี่ฮะแต่ก็โชคดีนะครับไม่มีรายงานว่าลิงตัวไหนได้รับอันตรายจาก
เรื่องของรถเนี่ยฮะจังหวะรถก็กำลังขับกันอยู่ด้วยฮะ
ไม่ได้ถูกเฉียวถูกชนถูกทับอะไรไปนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ
มีคนเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้ให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนนั้น ลิงที่อาศัยอยู่ที่พระปรางสามยอดก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่แหละ
แต่คืนวันเสาร์ที่ผ่านมามีพิธีเปิดงานฤดูหนาวนะครับ
จัดขึ้นที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยไม่ไกลจากบริเวณพระปางสามยอด
ก็ตามภาพฮะมีการจุดพลุก็หลายนัดแล้วฮะมันก็เสียงดังต่อเนื่องเป็นเวลานาน
ลิงมันก็ตกใจนะเป็นร้อยเป็นพันตัวครับมันก็วิ่งมานะมันก็อาจจะตกใจว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า ค่ะ
เสียงพลุอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เลยวิ่งข้ามฝั่งมานะฮะข้ามถนนมาเลยนะครับ
เข้ามาที่ฝั่งตึกแล้วก็ไปหลบตามในซอกตึกต่าง พอข้ามไปได้เนี่ยเห็นไหมมันเห็นพลุมันก็ตกใจนะครับ
วิ่งข้ามไปพอเสียงพลุสงบลงแล้วก็คิดว่าปลอดภัยแล้วนะมันก็วิ่งกลับไปที่ฝั่งของตัวเองนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นแล้วมันก็สงสารลิงอะนะ คือแม่ลิงบางตัวที่มีลูกเล็กเนี่ยวิ่งหนีตามจ่าฝูงไม่ทัน
ก็ได้แต่นั่งตัวสั่นงันงกอยู่ตรงฝั่งพระปางสามยอด
ตกใจจนเสียขวัญไปเลยอะนะจนพลุหมดนั่นแหละถึงสงบลงนะครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งนะฮะนี่ครับเชื่อว่าทาง
ก็คงจะได้ยินได้เห็นข่าวบ่อยหลายท่านอาจจะเคยไปเที่ยว
มาแล้วนะครับ บริเวณพระปรางสามยอดเนี่ยจุดท่องเที่ยวสำคัญ
ของจังหวัดลบบุรีนะครับเป็นแหล่งอาศัยของลิงหลายพันตัว
นะฮะวันนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปเหมือนเดิมนะครับไปถ่าย
รูปไปให้อาหารลิงนะครับ ที่บริเวณภายในโรงเรียนพิบูล
วิทยาลัยนะครับซึ่งอยู่กับติดกับพระปรางสามยอดเป็น
สถานที่จัดงานฤดูหนาวประจำปีนะฮะจัดตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
จะจัดถึงหกธันวาคม นะครับ วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยวันเปิด ค่ะ
งานพิธีเปิดงานก็คือสองทุ่มนะเปิดงานก็ต้องยิ่งใหญ่หน่อยก็
จุดพลุในพิธีเปิดนะครับแล้วก็ตามภาพฮะลิงมันก็ตกใจมันก็
วิ่งหนีข้ามฝั่งมา เราได้ไปคุยกับเจ้าของร้านแถวนั้น
ครับ นางสุธาทิพย์นางสุทิพย์นะฮะนางสุทิพย์เป็นเจ้าของร้านชัยโยวานิช บอก
ว่าหลังจากคืนวันที่ยี่สิบแปดทางคณะจัดงานฤดูหนาวได้ทำการ
จุดพลุในพิธีเปิดงานหลายนัดเนี่ยฝูงลิงที่อยู่ที่ตรงบริเวณ
พระปางสามยอดวิ่งกระเจิงข้ามถนนมาฝั่งตึกตรงข้ามนะมาฝั่ง
โรงรับจำนำวิ่งกันมาแล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนที่สูงโดย
เฉพาะบนยอดตึกคือมาแบบไม่สนใจเลยว่าตัวเองเนี่ยคือฝั่ง
พระปรางสามยอดนะ อันนี้มันฝั่งลิงตึกนะ คือตอนนั้นก็ปน
กันหมดแล้วนะฮะแยกกันไม่ถูกแล้วจนกระทั่งเสียงพลุสงบลง
นะครับมันก็วิ่งกลับไปสำหรับฝั่งพระปรางสามยอดนะครับ
เจ้าของร้านชัยโยวานิชบอกว่า ลิงที่นี่นะฮะคุณเขมสอน ปกติ
เนี่ยจะมีเจ้าไข่แดงนะเป็นจ่าฝูงลิงตึก นะถ้าท่านยัง ค่ะ
จำได้เคยมีข่าว ใช่ไหมเคยมีข่าวว่าลิงสองฝั่งยกพวกตี ใช่ใช่
เนี่ยนะ ถูกต้องไปเคยไปสัมภาษณ์มา ที่ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์ลิง
แล้วนะเจ้าไข่แดงเนี่ยจ่าฝูงฝั่งลิงตึกเนี่ยเคยออก
ไทยรัฐทีวีไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะ

ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ย
ชาวบ้านแถวนี้บอกจะมาถามหาเจ้าไข่แดง

มาถามหานะครับแต่ตอนนี้นะครับ

เจ้าของร้านชัยโยวานิสบอกว่าเจ้าไข่แดงเนี่ย

มันเริ่มแก่แล้วสุขภาพไม่ค่อยดี

มันชื่อไอ้จา

ไข่แดงมันแทบจะหมดสภาพแล้ว มันแก่แล้วแล้วฟันมันไม่มีแล้วมันมีตัวอื่น มาลบหลู่ลบเหลี่ยมมันแล้ว มีแล้วมี มีพี่จ่ามาใหม่อะมันมายึดเพราะไข่แดงนี่มัน นำฝูงเด็กเยอะเลยตอนนี้กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เด็กตัวเล็กๆนะ
แล้วมีคนมาถามหาถึงมันเยอะไหมครับ แต่ก่อนเนี้ย
อันนี้เยอะมาถึงก็โอ้ไข่แดงเห็ดกัน
พอหลังออกทีวีไปเนี่ยคนรู้จักเยอะ เดี๋ยวรู้จักเยอะ
โอ้โหแล้วดูฮะลิงตึกนี่นี่ลิงฝั่งพระปางสามยอดเยอะจริง
กระโปรงกระเป๋าอะไรไปแถวนั้นนี่คุณเขียนมาสอนสะพายให้ดีเลยนะ
ระวังถือถุงถืออาหารนะ

ก็ลูกจ้างร้านชัยโยวานิชเนี่ยนะครับวันนี้เราก็ได้คุยด้วยนะครับ
ถามเกี่ยวเรื่องของลิงแถวนี้วันที่มีพลุจุดเนี่ยนะ
เธอก็ยืนอยู่คุยกับเรานะครับ
แล้วก็ มีลิงอยู่ใกล้ด้วยเห็นไหมใกล้ตรงนี้เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เธอบอกว่าชื่อเจ้าสวีท แปลว่าหวานตั้งให้นะ
สนิทกันมันชอบขึ้นมาเนี่ยฮะ อยู่ใกล้ๆเธอตลอดนะครับ

หน่องบอกว่าเหตุการณ์ลิงวิ่งหนีพลุในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
มันก็จะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีเวลาเขาจัดงานฤดูหนาวนะครับ
จะมีการจุดพลุในพิธีเปิดนะครับ
คือลิงเนี่ยอย่าว่าแต่แบบหลายสิบหลายร้อยนัดเลย พลุดังนัดเดียวมันก็ ค่ะ
แล้วมันก็ตื่นแล้วนะครับ แล้ววันแรกก็จะต้องอลังการงานสร้างนิดนึง แล้วลิงก็จะอย่างเงี้ยตกใจเหมือนทุกปี
แต่พอหลังจากนั้นก็ ก็ตุ้มเดียวมันก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะอะไรกัน
แล้วเดี๋ยวอีกทีวันที่ห้าน้องมาดูเขาจะแบบจุดใหญ่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลิงเนี่ยมันก็มีหลายอย่าง
ในพื้นที่ตรงนี้ลิงตีกันแย่งอาหารกันก็มี
ลิงวิ่งหนีเสียงพลุก็มีนะครับมันก็เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ
เหตุการณ์ลิงตีกันเมื่อครั้งก่อนหน้านี้
เนี่ยนี่ฮะนี่เป็นภาพในอดีตนะครับ ที่เขาอาจจะแย่งเอาหงอาหารกัน
แล้วก็ถึงขั้นไล่ตีกันแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันเนี่ยนะ

เนื่องจากยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวก็น้อย
บางทีลิงมาเห็นอาหารที่มีคนเอามาให้
บางทีมันก็วิ่งกรูแย่งกันแบบนี้
ก่อนก็วิ่งแย่งนมเปรี้ยวก็มีใช่ไหมใช่นะฮะ
จะมีการจุดพลุมากกว่าวันเปิดงานอีกชาวบ้านบอก โอ้โหลิงก็ต้องยิ่งวิ่งกันอีก
เราต้องไปบอกมัน ใช่ เดี๋ยวก็จะจุดพลุอีก ค่ะว่าไม่ต้องตกใจนะ